ช่วงนี้การแข่งขันชิงตำแหน่งนายกอบจกำลังมาแรงนะครับที่จังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้แตกตื่นกันทั้งงานนะครับบนเวทีแสดงวิสัยทัศน์
เพราะว่าคนอย่างท่านวิทยาคุณปลื้มหัวหน้ากลุ่มเรารักชลบุรีเนี่ยนะฮะไปร่วมดีเบตด้วย
แล้วก็ปรากฏว่าท่านเป็นลมฮะ ล้มวูบลงกลางเวทีแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ

ตื่นตกใจกันทั้งงานนะครับผู้จัดเนี่ยนะฮะวิ่งไปเลยจู่ๆคุณวิทยาคุณปลื้มนะครับ
หัวหน้ากลุ่มเรารักชนบุรีที่กำลังจะยืนแสดงวิสัยทัศน์แนะนำผู้สมัครนะฮะ
ลงรับเลือกตั้งนายกอบจชนบุรี
เกิดวูบล้มซุดลงครับเคราะห์ดีที่ผู้สมัครเบอร์สามที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
ท่านคว้าตัวเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นล่ะหัวของท่านวิทยาอาจจะไปกระแทกกับโพเดียมได้
กู้ภัยรีบวิ่งขึ้นมาพยุงตัวนะครับแล้วนำส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาทันทีครับ
นายสรายุทธวงแสงทองหัวหน้ากลุ่มชลบุรีก้าวหน้าเป็นผู้สมัครเบอร์สาม
แม้จะเป็นคู่แข่งแต่เป็นฮีโร่ครับช่วยเหลือนายวิทยาไม่ให้ได้รับบาดเจ็บ
เปิดเผยช่วงนาทีระทึกบอกว่าคุณวิทยานี่มีอาการไม่ค่อยดีตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแล้ว
แล้วก็บ่นให้ฟังด้วยว่าไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้วแล้วก็รู้สึกกังวลนิดนะครับ
ซึ่งจากการที่สังเกตเห็นคุณวิทยาเนี่ยหน้าซีดเหมือนพักผ่อนน้อย
แต่คุณวิทยาก็ฝืนเดินขึ้นเวทีกระทั่งล้มวูบลง
เพราะดีนะครับที่เขาอยู่ในระยะที่เอื้อมือไปคว้าตัวเอาไว้ได้
ไม่อย่างนั้นเขาบอกว่าถ้าหัวคุณวิทยาไปกระแทกกับโพเดียม
แล้วก็หัวอาจจะแตกได้
เวทีการแสดงวิสัยทัศน์ก็ต้องยุติไปก่อนโดยปริยาย

ผู้จัดงานก็คือมหาวิทยาลัยบุรพานะครับ
ประกาศเลื่อนงานดีเบตออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดฮะ